วันนี้หยิบหนังสือพิมพ์ฉบับไหนพาดหัวการเมืองแน่นอน
ไทยรัฐพาดหัวตัวใหญ่เลยนี่มติกรกตเด็ดธนาธรถือหุ้นสื่อมีมูล
ให้มาแจ้งในเจ็ดวันเจ้าตัวต้องรีบบินกลับมาจากยุโรปเลย
คืออยู่ยุโรปนะคะระหว่างไปเล็กเทอร์สอนนักเรียนนะคะ
เรื่องนี้คณะกรรมการกรกตมีมติออกมาเมื่อวานนะคะเป็นมติแจ้งข้อกล่าวหา
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ บอกว่ามีลักษณะต้องห้าม
รับสมัครเลือกตั้งสอสอเพราะถือหุ้นธุรกิจสื่อ
แล้วก็มอบหมายให้เลขาธิการกรกตเป็นผู้แจ้งข้อกล่าวหา
ไต่สวนข้อเท็จจริงจนเสร็จสิ้นนะคะนายแสวงบุญมีเลขาธิการ
ขออภัยรองเลขาธิการกรกตก็ยืนยันค่ะว่ากรกตดำเนินการตามกฎหมายนะ
และนายธนทรเองก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ถ้อยคำหรือมีหนังสือชี้แจง
แสดงพยานหลักฐานแก้ข้อกล่าวหาและให้ทนายความหรือบุคคลที่ไว้วางใจ
เข้าร่วมฟังได้ภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
คือตัวตัวกฎหมายเนี่ยมันจะมีเรื่องอยู่เรื่องทั้งเรื่องคุณสมบัติ
เรื่องการเลิกทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ
ซึ่งคณะกรรมการเมื่อท่านได้ข้อเท็จจริงจากคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนและความเห็นเนี่ยนะครับ
ท่านคงจะมาดูว่าลักษณะการกระทำฝ่าฝืนถ้าทำตามคำร้องเนี่ย
มันจะผิดกฎหมายช่องไหนนะครับมาตราไหน
ก็ต้องดูข้อเท็จจริงตอนนั้นครับว่ามันผิดตรงตรงมาตราไหนช่องไหน
ผมพูดกฎหมายนะครับถ้าฟังได้ว่ารู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์
ถ้าเข้าช่องนั้นก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับ ฝั่งนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขา
ที่การพักอนาคตใหม่ก็ออกมาแถลงเหมือนกันนะคะบอกว่าประหลาดใจต่อมติของกรกต.
เพราะมั่นใจมากว่าการโอนหุ้นนั้นมีผลสมบูรณ์ทางกฎหมายตั้งแต่ แปด มกราคมไปแล้ว
และกรกตก็ไม่มีอำนาจให้ใบส้มกับนายธนทรในช่วงนี้ด้วย
เพราะตามกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอเนี่ย
จะทำได้ก็คือมันมีการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตเที่ยงธรรมเท่านั้น
ไม่ใช่เรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติค่ะ
หวังค่อนข้างประหลาดใจกับมติของคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันนี้
นะครับเพราะว่าข้อกฎหมายทุกอย่างมันชัดเจนจริงๆถ้าองค์กรของรัฐองค์กรอิสระ

ก็ไม่น่าจะส่งผลต่อเรื่องของการเป็นสอสอได้
ทีนี้หลายคนเข้าไปเช็คในทวิตเตอร์ของคุณธนทรเลยนะคะ
ก็มีการโพสต์ข้อความแล้วก็เป็นภาพค่ะนายธนทรสวมผ้ากันเปื้อน

ของที่ระลึกจากการไปเลคเชอร์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเดลฟเนเธอร์แลนด์
น้องนักศึกษาให้ผ้ากันเปื้อนกับผมพร้อมอธิบายว่า
เห็นช่วงนี้โดนสาดโครนบ่อยได้มาปุ๊บก็ได้ใช้ทันทีเลย

แล้วก็นี่เลยล่าสุดหลังจากที่มีการแจ้งมติของกรกตออกมาแล้วเนี่ย
นายธนทรก็ทวิตวิดีโอมาจากต่างประเทศ
ไปฟังกันหน่อยสิคะว่าเขาทวิตวิดีโอมาว่าอย่างไรบ้างค่ะ ทุกท่านครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมยังมีกำลังจิตกำลังใจที่แข็งแรง สปิริตยังเข้มแข็ง ไม่ใช่แค่ผม แกนนำพรรคอนาคตใหม่และชาวอนาคตใหม่ทุกคน ก็ยังเชื่อในความบริสุทธิ์ของพวกเรา แล้วเชื่อว่าคดีนี้เป็นความมุ่งหวังที่จะทำลายกันทางการเมือง เราจะขอเดินหน้าสู้คดีด้วยความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทุกท่านครับ
ผมจะเปลี่ยนวันกลับให้กลับไปถึงเมืองไทยวันที่ ยี่สิบห้า
เพื่อไปตอบโต้ข้อกล่าวหาต่างๆเพื่อไปชี้แจงกับกกต.ด้วยตัวเอง
ส่วนกรณีที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสมาชิกภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ยื่นคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดินให้ส่งสารรัฐธรรมนูลและสารปกครองวินิจฉัยว่า
การเลือกตั้งเป็นโมคะและคำร้องส่งให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยนะคะ
นายรักษาเกชาแฉฉายเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่า
ผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับคำร้องของนายเรืองไกรเอาไว้แล้ว
แล้วก็เห็นว่าผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจดำเนินการ
ก็ส่งเรื่องไปยังกรกตที่เป็นองค์การปฏิบัติหน้าที่
ให้ส่งเอกสารชี้แจงในเจ็ดวันแล้วจะครบกำหนดพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะสารออกหมายจับ
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ให้นำตัวมาบังคับคดีในคดีที่สารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษาจำคุก สาม ปี ในความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าสอง แล้วก็ หนึ่งห้าเจ็ด
กรณีเห็นชอบให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่ง
ร้อยละสามต่อปีให้กับรัฐบาลพม่า
ในวงเงิน สี่พัน ล้านบาทโดยที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
หมายจับนี้ถือเป็นหมายจับใบที่สี่แล้วนะคะ
หลังคดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาตามกฎหมายใหม่
ซึ่งหมายจับใบเดิมเนี่ยในคดีนี้ศาลยังไม่ได้มีคำสั่งยกเลิกด้วย
แล้วก็ยังไม่ถือว่าหมดอายุความด้วย

ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ตอนนี้นักข่าวอยากสอบถามมาก
กรณีที่ท่านติดโผล่ว่าเป็นเศรษฐีของทวีปเอเชีย

เรื่องที่ถูกจัดลำดับเรื่องความร่ำรวยเศรษฐีในทวีปเอเชียใดต่างนานานะคะ
ซึ่งเว็บไซต์นี้อย่างที่บอกว่าเขาระบุเอาไว้ว่าเป็นการประเมินมูลค่าทรัพย์สิน
จากนาฬิการูแล้วก็แหวนเพชรเม็ดโตที่ปรากฏในภาพข่าว
จังหวะยกมือบังแดดจังหวะนี้
แหวนทั้งนาฬิกามาคู่กันเลย
ส่วนพลโทคงชีพตันตราวานิสโฆษกระทรวงกลาโหมก็บอกว่า
เป็นข่าวเท็จเรียกร้องให้สื่อตรวจสอบที่มาและข้อเท็จจริงก่อนค่อยนำเสนอ